ไปคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคครับ
ภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ
มาคุยกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
วันนี้มาคุยกันเรื่องของหัวข้อแต่งงานทั้งทีต้องมีเงินเท่าไหร่
อันนี้หลายคนอยากทราบไปฟังเลยครับ

ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าสวัสดีวันปีใหม่จีนนะพี่วิก อ่า
ก็วันนี้วันปีใหม่จีนฮะก็ต้องแหมเริ่มเริ่มต้นใหม่และวันใหม่
เออก็ต้องทำอะไรใหม่ๆหน่อยนะช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงเทศกาลสีแดง
เมื่อวานนี่อะไรเมื่อวานวาเลนไทย

ชมพูเลือดแดง ๆส่วนวันนี้ก็ตรุษจีนปีใหม่ นะครับชาวจีนนะครับเออ ครับ
แล้วก็แต่ตลาดหุ้นนี้ล่วงหน้าไปแล้วนะ
ลงแดงมาลงหน้า แดง แดงก่อนตรุษจีนนะ แดงมาล่วงหน้าแล้ว นะ
ตรุษจีนเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะแดงระเรื่อเลย
นะฮะก็หลายคนเนี่ยใจหายเหมือนกันฮะช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับ
แต่เมื่อคืนนี้วันนี้เห็นตลาดต่างประเทศแล้วก็อาจจะอุ่นใจได้หน่อยครับ
เริ่มกลับมากลับตัวบวกมาเขียวค่อนข้างดีนะครับ
เมื่อคืนอเมริกาก็ดาวโจนส์ครับบวกมา สองร้อยห้าสิบสาม จุดนะฮะก็ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เศษๆนะฮะ
โอ้เรียกได้ว่าหลังจากลงมาแรงนี่นี่บวกมาต่อเนื่องสี่วันต่อเนื่อง สี่วันแล้ว

เอาคืนหน่อยโอ้โหลงไปลึกเหลือเกิน
พูดถึงตลาดหุ้นเนี่ยก่อนจะขึ้นได้มาเท่าเดิมเนี่ยใช้เวลาหลายวันนะฮะ เป็นบางทีเป็นเดือนโอ้โห
เขาบอกเวลาตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าขึ้นแบบขั้นบันได

ผมว่ากระโดดลงเลยใช่ไหมบางทีลงไวมาก ใช่

ต้อนรับตุดจีนสำหรับวันนี้นะ
อ่า แล้ว ก็วันนี้เห็นตลาดทางฝั่งเอเชียญี่ปุ่นก็เปิด บวกเช่นกันอ่า นะฮะ ครับ
โอ้เขาบอกนะช่วงตรุษจีนเนี่ย

อย่างคนจีนเนี่ยเขาก็เล่นหุ้นกันเยอะนะ ชาวจีนเนี่ย ครับ

ช่วงเวลาปีใหม่เนี่ย

โอ้โหเปิดปีใหม่มาจะเกิดมาขายคัดลอสขายขาดทุน
มาขาดทุนตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเขาบอกเป็นลางไม่ดี
นี่ทั้งปีนี่แย่แน่ๆถ้าขาดทุนแต่ต้น

ตัวไหนหุ้นตัวไหนขาดทุนจะไม่ขาย อ๋อ

เก็บไว้ก่อนนะเพราะงั้นเนี่ยแรงขายจะไม่ค่อยมี
ช่วงปีใหม่อ่าก็เลยนะแต่สมัยนี้ก็
อาจจะไม่ได้ตรงตามสมัยก่อนนะครับ

เพราะว่าต่างประเทศนี่บวกดีครับ แล้วก็ ใช่ครับ

ตอนช่วงเปิดตลาดมีข่าวว่า

กังวลมาก่อนหน้าแล้วใช่ไหม โอ้ช่วงก่อน
เขาก็กังวลฮะพอเงินเฟ้อขึ้นเยอะเนี่ย

แล้วไอ้พวกบริษัทที่กำลังจะฟื้นตัว
เนี่ยจะปรับตัวทันหรือเปล่า

ต้องจ่ายดอกมากขึ้นนะแต่ปรากฏว่าเป็นไง
ก็สูงคือตอนตลาดเปิดเนี่ย

มันก็อาจจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้น

ในเรื่องของความกังวลเรื่องอัตรา
ผลตอบแทนของดอกเบี้ยที่มันจะสูงขึ้น

จะหารายได้มาจ่ายได้

เมื่อวานก็ปิดลบมานิดหน่อยครับ เจ็ดจุดเก้าสี่ จุดนะครับ ครับ
อ๋อคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ

คณะกรรมการของกนงเองก็บอกว่าโอ้เศรษฐกิจไทยเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยน่าพึงพอใจนะ เติบโตไปได้ค่อนข้างดี ครับ อ่า
อนาคตการข้างหน้าในการลงทุนทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนก็ยังดูดีอยู่นะครับ
แต่ก็จะมีความกังวลสักเล็กน้อยในเรื่องของตัว การบริโภคกำลังซื้อเนี่ยนะครับอาจจะชะลอลงนิดนึง การบริโภค
เพราะว่าตัว อัตราหนี้ครัวเรือนบ้านเรายังสูงอยู่นะครับ นะครับเรื่องกนงเขาก็ยืนยันมาตลอดครับว่า ที่ค่อนข้างสูงอยู่
เขาคงดอกเบี้ยหรือจะขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้ตามเฟดนะ เออไม่ได้ตามบอกเฟดทำท่าจะขึ้น สาม สี่รอบนี่ไม่ใช่
ว่าเราจะต้องไปตามเขาสามสี่รอบ เอาเศรษฐกิจบ้านเราเป็นหลักก่อนนะครับ
ตอนนี้หลายคนก็คาดว่าถ้าเกิด คือมันก็อาจช่วงนี้อาจจะยังได้อยู่แบบนี้นะครับครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเฟสยังขึ้นต่อเนื่องเรื่อยอย่างปีนี้บางคนบอกสามครั้งสี่ครั้ง
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมว่าบ้านเราช่วงปลายปีก็อาจจะต้องขึ้นบ้าง
บ้างไม่งั้นเดี๋ยวส่วนต่างมันมากมันจะทำให้เงินเราไหลออก ใช่ ไปตรงนู้นกันหมด นะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้ครับพี่ปิ๊ก วัน อ่า
ต้องรีบเปิดมาดูไทยรัฐทีวีตอนนี้เลยฮะ
ไม่ขอแล้วทำไมเขาลุยกันเลย ลุยเลยไปเที่ยวใช่
แต่ว่าแน่นอนล่ะการสร้างครอบครัวครับตามประเพณีก็อาจจะต้องมีการจัดงานแต่งงาน
อ่าก็ต้องเชิญแขกเหรื่อต่างนานาเพื่อให้เป็นสักขีพยานว่าเราจะอยู่คู่กัน

บรรดาคู่แต่งงานที่เพิ่งแต่งงานไปใหม่เนี่ย

เออกระเลิกหน่อยนะเชิญแขกทีเป็นหลักร้อยคนเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่น้อยนะ
จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสัก สองแสน ถึง สี่แสน บาท
แขกเรือเนี่ยก็ประมาณสัก สองร้อย สองร้อยห้า
ถึงสามร้อย คนประมาณนี้ฮะไม่ได้เยอะมาก
ง่ายๆอย่างสองแสนเชิญแขกสองร้อย

เพราะงั้นเวลาท่านไปงานแต่งเขาให้ซองมาเนี่ยจะมาใส่สามสี่ร้อย

นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของต้นทุนเนี่ยพอผมลองมาดูรายละเอียดนะครับ
ปรากฏว่าในบรรดากลุ่มตัวอย่างห้าตัวอย่างเนี่ยนะครับ
ต้นทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของค่าสถานที่ ค่าอาหารนะครับ
รวมแล้วประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่บิ๊ก ของทั้งหมดโอ้โหถือว่าเป็น
ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่นะ ก็คือฝั่ง โรงแรมฝั่งอาหาร โอ้โ ห
ใช่ครับ เออ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเรามาปรับเปลี่ยนนะ เอาแบบเล็กๆหน่อยไม่ต้องใหญ่มาก
อาจจะจัดเนี่ยตามวัดตามวา นะ ใช่ใช่ครับ เฮ้ยแต่นี่จริง ๆ ใช่ไหมฮะ
สมัยนี้เนี่ยเริ่มมีนะ กู้แบบจ่ายแบบเรียบง่าย ครับ
นะก็ไปทำบุญที่วัดไปนะครับแล้วก็อาจจะมีกับข้าวกับปลาให้แขกเรือหน่อย
ไม่ต้องเยอะมากเขียวหวานจาน
แต่บางคนไม่ได้นะบางคนนี้เขาต้องทำให้งานแบบ ยิ่งใหญ่หน่อย
คือพอผมเอาข้อมูลเนี่ยไปให้คนที่กำลังจะแต่ง
คือเมื่อกี้ไปสำรวจคนแต่งแล้วใช่ไหมฮะ
ข้อมูลที่ไปให้ไปให้คนที่กำลังจะแต่งเขาบอก

เพราะว่าหนึ่งก็คือง่ายไม่ต้องใหญ่แล้วก็ค่าใช้จ่ายนี่ประหยัดไปได้เยอะ
เชิญแขกสักสี่ห้าสิบคน

เชิญมาเป็นสองร้อยเราก็รู้จักไม่หมดหรอก
เพราะฉะนั้นก็เอาแบบส่วนตัวส่วนหนึ่งก็
อีกก้อนหนึ่งครับที่คิดเป็นค่าใช้จ่ายประมาณสัก สิบถึง
เปอร์เซ็นต์นะฮะก็เป็นส่วนใหญ่เหมือนกันก็เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับค่าชุดแต่งงา
ค่าช่างภาพในงาน นี่หนึ่งในตัวอย่างนะครับก็บอกว่าในวันงาน ครับ
เขาจ้างช่างภาพมาในวันแต่งฮะสี่หมื่นบาทต่อวันพี่ปิ๊ก
ถ่ายรูปฮะเห็นว่าน่าจะเป็นช่างภาพจาก National Geographic

มาโชว์ฝีมือหน่อยสิ
ข้าวเออนะฮะอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับ
เพราะว่าต้องฝากท่านผู้ชมไว้นะครับว่าเรื่องการแต่งงานมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น

ยังมีอีกหลายก้อนที่ต้องตามมานะ

พอแต่งงานเสร็จต้องมีเรือนหอต้องช่วยกันผ่อนต่อนะ

เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ
แล้วก็หลายคนเนี่ยพอกับดักกับคำว่าครั้งเดียวในชีวิต
นี่ไงก็เลยจ่ายเต็มที่เลยนะ

อันนี้ก็เป็นสรุปนะครับเรื่องของการจัดงานงานท่านผู้ชม
เราก็เอาข้อมูลตรงนี้ลองไปปรับใช้กับตัวเองครับ

จะได้มีครอบครัวแบบมั่นคง
แล้วก็จะมีการลงทุนต่างๆ นานาในอนาคตการข้างหน้าได้ อ่า ได้

คุณผู้ชมต้องใช้เงินสักประมาณ สองแสนถึงหกแสนบาท